มาอีกแล้วค่ะเหตุการณ์แบบนี้นะคะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้
หลายคนก็แน่นอนนะขาดความเชื่อมั่นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
มาร้องกับสื่อนะคะเป็นพนักงานห้างที่ขอนแก่น
เธอบอกว่านี่เอาผลมาด้วยค่ะคุณผู้ชม
สจจังหวัดลงพื้นที่ไปไปตรวจเชิงลุกให้กับพนักงานในห้าง
แล้วเธอเป็นพนักงานห้างเธอก็ต้องตรวจด้วยถูกไหมคะ
สสจจังหวัดขอนแก่นค่ะ แจ้งผลมาที่เธอบอกว่าเธอเป็นโควิด สิบเก้า
แล้วไงเป็นก็ไปรักษาสิมันไม่แล้วไงหรอกค่ะคุณผู้ชม
ถ้ามันไม่เกิดเรื่องของการโป๊ะแตกขึ้นมา
เพราะตอนที่เธอไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นสองวันสามคืน
ปรากฏว่าตอนอยู่ที่โรงพยาบาลตรวจอีกค่ะ
ผลออกมาสามครั้งสามครั้งลบลบแล้วก็ลบ
เอ้าสสจจังหวัดขอนแก่นทำไมก่อนหน้านี้คุณมาแจ้งว่าเป็นบวกนะ
แน่นอนว่าพอเป็นบวกปุ๊บผลกระทบมันตามมาเยอะแยะเลย
มันไม่ใช่แค่เธอคนเดียวนะเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอเป็นถูกที่รังเกียจของสังคมเลยนะ
แล้วคนอื่นที่ใกล้ตัวเธอเนี่ยเพื่อนพนักงาน
ก็ สั่งหยุดงานเป็นเวลา สิบห้า วันและอีก สิบห้า วันเนี่ยก็ไม่ได้รับเงินเดือนด้วย
คือผลกระทบมันเยอะมากเลยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเธอไม่ติดแบบนี้ใครจะรับผิดชอบค่ะ
คุณผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณวนิชชาอินดีอายุ สี่สิบ ปีนะคะ สุดท้ายแล้วตัดสินใจแบบนี้ค่ะ
นำเอกสารต่างเป็นหลักฐานเรื่องของผลการตรวจโรคโควิด สิบเก้า
จากโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นใบรับรองแพทย์เอกสารอื่น
ที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นการยืนยันผลการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า ของเธอทั้งสามครั้ง
ออกมาเป็นลบนะว่าเธอไม่ได้ติดโควิดสิบเก้า
คุณวนิชชาเล่าให้เราฟังแบบนี้ย้อนกลับไปหนึ่งพฤษภาคม
คือคุณนักข่าวแบบนี้นะกลุ่มงานควบคุมโรคติดต่อ
ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นเนี่ยเขาออกตรวจพนักงานของห้าง
ลักษณะคือตรวจเชิงลุกอะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเธอได้รับแจ้ง
จากสสจจังหวัดเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยติดโควิดสิบเก้าทำให้เธอต้องไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลห้องความดันลบที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
เป็นเวลาสองวันกับสามคืนแต่ระหว่างที่รักษาตัวอยู่
ที่โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นปรากฏว่าทางโรงพยาบาลนะคะ
ตรวจเธออีกผลออกมาเป็นลบทั้งสามครั้งเลยนะคะ
หมอก็เลยเอ้าคุณไม่ได้เป็นโควิดออกจากโรงพยาบาล
เพราะไม่ใช่ผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้า แต่ระหว่างที่เธออยู่โรงพยาบาลค่ะ
คุณผู้ชมนอกโรงพยาบาลเป็นไงเพื่อนร่วมงานของเธอ
ที่ทำงานใกล้ชิดกับเธอแผนกเดียวกับเธอสิบห้าคน
ต้องหยุดงานกักตัวและไม่ได้รับเงินเดือน

เพราะทางต้นสังกัดแจ้งว่าไอ้สิบห้าวันที่ต้องหยุดเพื่อกักตัวเนี่ย
เป็นการขาดงานขาดงานจึงไม่ได้รับเงินนะคะ
คนใกล้ชิดกับเธอเองก็ต้องไปตรวจหาเชื้อเช่นเดียวกัน
ทั้งหมดผลออกมาเป็นลบนะคะ
คนใกล้ชิดไม่มีใครติดเชื้อโควิดสิบเก้าแม้แต่คนเดียว
หลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาลแล้ว
เธอก็กลับไปทำงานตามปกติในห้างจุดเดิมค่ะ
แต่กลับกลายเป็นว่าเธอกลายเป็นตัวที่น่ารังเกียจของสังคม
เพราะเพื่อนร่วมงานเองก็ไม่รู้ผลที่แท้จริงของเธอ
ว่าเธอไม่ได้เป็นโรคโควิดสิบเก้าตั้งแต่ต้นนะคะ
คุณรู้ไหมเวลาขึ้นลิฟต์ก็ขึ้นลิฟต์ร่วมกับคนอื่นไม่ได้
เกิดความเกลียดชังเกิดขึ้นใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก
ไม่มีใครกล้าที่จะเข้าใกล้เธอแล้วนะคะ
เธอก็เลยเรียกร้องให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดขอนแก่นออกมาขอโทษ

แต่สสจจังหวัดขอนแก่นเพิกเฉยมาตลอด
นี่ไงคะทำให้เธอต้องนำหลักฐานหอบหลักฐานมาร้องสื่อแบบนี้
เพื่อให้สื่ออย่างเราเป็นตัวกลางให้หน่วยงานออกมารับผิดชอบ
กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ
เพราะว่าผลกระทบเนี่ยมันใหญ่หลวงเหลือเกินสำหรับตัวเธอค่ะ
สิ่งที่เรียกร้องข้อแรกที่หนูยื่นเขาไปนะคะ
ก็คือสำคัญเลยคือเขาต้องทำหนังสือออกมาขอโทษหนู
แจ้งว่าทุกคนไม่ได้พบเชื้อให้กับทางสถานที่ที่เราทำงานและบริษัทของทุกคน
เพราะยังไม่มีหลักฐานอะไรที่ส่งมายืนยันว่า คุณได้ทำการผิดพลาด

จริงเรื่องของการทำงานผิดพลาดกันได้
แต่ถ้าเกิดผิดพลาดแล้วเนี่ยรู้ว่าผิดพลาดเนี่ยต้องมาแก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ

นะฮะ ไม่เกิดกับใครไม่รู้นะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งเคสที่ผลผิดพลาด